ของผู้หญิงคนนี้ไปนอนทำไมในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ก่อนหน้าเป็นสภาพนี้เข้าไปไปหยิบแว็กมาแต่งผมเลย

พนักงานก็อ้าวคุณทำไมคุณเอาแว็กไปทำผมแล้วคุณไม่จ่ายตังค์
ก็เชิญตัวมาคุยกันให้จ่ายเงิน
เดี๋ยวก่อนแล้วเอามาใช้ทั้งที่ยังไม่ได้จ่ายเงินด้วย
ใช้แล้วและใช้ในซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละ

ใช้ของห้างอย่างนี้คือยังไงคะ
หามากเลยเหรอ ฮะต้องการอะไร ไปบอกผู้จัดการว่าแค่เอาของออกให้แค่นั้นแหละ เดี๋ยว กูอยู่มันทำหน้าที่การงานเพื่อนจะแล้วไม่เข้าใจ เอาจับกัน อย่าเพิ่งไป ไปอย่าเพิ่งไป อ้าว อ้าว ร้องกรี๊ดทิ้งตัวนอนเลย
แล้วคือเดินไปแล้วไปไปด่าพนักงานก่อน

แล้วเดินเข้าไปตรงช่องที่มันมีสินค้าเรียงอะนะ

คือถ้าดู เผินแบบนี้เราก็เข้าใจว่าเขาเป็นลูกค้าปกติ
เพราะว่าเขาก็แต่งตัวเป็นสาววัยรุ่นปกติ

แต่ก็พอดูทุกอย่างจบแล้วก็เธอน่าจะไม่สบายแหละ
เออน่าจะเป็นสภาพนั้นนะคุณผู้ชมถึงได้มีอาการแบบนี้นะ
ก็ไม่ได้อยากจะไปว่าอะไรเธอนะ
แต่ว่าเอาคลิปนี้มาให้ดูเพราะว่ามีคนเขาไปถ่ายคลิปนี้แล้วก็
นี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อดังเลยนะครับ
ศูนย์การค้าแห่งหนึ่งที่อุดรครับ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปถามพนักงาน
ว่ามันยังไงกันแน่มันเกิดอะไรขึ้นกับผู้หญิง
พนักงานเป็นแคชเชียร์ชื่อว่าคุณสุธิตากับทางด้านของนายสังคมเป็นรปภ.
บอกว่าเหตุการณ์ตอนที่คุณเห็นในคลิปกันเนี่ยมันคือหนึ่งทุ่ม

ก็เหมือนเหมือนที่เชอรี่บอกก็เหมือนเป็นลูกค้าทั่วไปแต่งตัวกับปกติอะไรกันไป

หยิบกระปุกแว็กขึ้นมาเปิด

พนักงานก็เอาคุณลูกค้าค่ะ

มาจ่ายเงินก่อนเพราะเอาสินค้าไปใช้แล้วเนี่ย

แล้วก็โวยวายสุดท้ายก็เดินไปตรงช่องขายของ
ช่องเก็บของแล้วก็นั่งลง
แล้วก็ร้องแล้วก็ทิ้งตัวนอนไปเลย

พนักงานรู้ว่าอ๋อเธอน่าจะไม่สบาย
น่าจะมีความผิดปกติอะไรบางอย่าง

ออกออกจากร้านไปแล้วกันจะได้ไม่รบกวนลูกค้าคนอื่น
ก็เชิญตัวออกไป

เธอมีอาการหนักขึ้นร้องกรี๊ดแบบนั้น

แม่บ้านยังบอกว่าโอ๊ยสองวันก่อน

เอาผ้าไปยัดลงชักโครก
ชักโครกมันตันใช้งานไม่ได้

แว็กแค่เก้าสิบเก้าบาทก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาจะรับผิดชอบกันเอง ค่ะ

อย่าให้เธอเข้ามาอีกละกัน

พี่น้องเห็นอยู่ก็ดูแลให้ดีนะครับ

ก็ไม่ควรจะปล่อยเขาออกมาแบบนี้แล้วกันนะครับ
มันก็ไม่ใช่เรื่องที่พนักงานจะต้องมาคอยรับผิดชอบ

ต้องเอาไปจ่ายค่าแว็กแทน แล้วคือข้างร้าน
แบบนี้ส่วนใหญ่เวลาถ้าโดนขโมยของ

อันนี้เขาก็ไม่ได้ปรับก็เห็นว่าไม่สบายไง